ตลาดนัดรถไฟรัชดาแห่งนี้อะไรขายดี มาที่นี่อะไรพลาดไม่ได้
ซื้อเสื้อผ้า ตั้ง ใจมาดูชุดไปเที่ยวทะเล เสื้อผ้า ใส่

กินค่ะของกินชอบกินพวกซีฟู้ดอะ
คั่วไก่ที่มันที่มันผสมผงมาแล้วนะครับ
งั้นเราไปดูกันว่า ร้านที่ว่านี้ขายดีแค่ไหน
มีลูกค้าบอกร้านนี้ไก่อร่อย ขายชิ้นเท่าไหร่อะ
ชิ้นละสิบบาททั้งหมดค่ะ แล้วก็ห้าห้าแถมหนึ่ง
วัตถุดิบพวกนี้ไปรับมาจากไหน
แป้งผสมเองทำเองคิดสูตรเองหมด
ได้กำไรเท่าไหร่บอกได้ไหม

แล้วก็พยายามใส่ใจลูกค้านิดนึง
ตัววัตถุดิบให้มันโอเคหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ปกติก็จะได้วันร้อยกว่าตัว
ไซส์ไหนสีไหนขายดีสุด

Oversize ใส่เป็นชุดนอนได้เลยนะ
แต่อันนี้ขายดีมาก
ถามหน่อย ทำไมเลือกซื้อเคสมือถือร้านนี้
เคยซื้อค่ะ แล้วมันก็น่ารักดีแปลกๆ

ก็วันละหมื่นบาท

ก็คือเอามาจากเสือป่าบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ทำเพลงอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
เคสแบบไหนเหมาะกับคนไทย
แนะนำว่าเป็นพวกซิลิโคน work กว่า

อย่างที่สองก็คือมันทำความสะอาดง่ายมาก
เวลามันตกหรือว่าอะไรเงี้ยมัน save คุมหมดเลย

ซื้อให้หลานค่ะ เด็ก

ชาติไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ได้เพราะต่างชาติ
จากการสำรวจตลาดนัดรถไฟรัชดา
แค่ความคิดเห็นบางส่วนของพี่ๆน้องๆเท่านั้น

คนส่วนใหญ่มาเดินตลาดเพื่อซื้อของกิน
ส่วนเสื้อผ้าและเคสมือถือก็ขายดีไม่แพ้กัน
แล้วคุณล่ะครับ เวลาไปเดินตลาดนัดซื้ออะไรติดมือกลับมาบ้าง